ไปดูงานบวชสองที่สองจังหวัด
เขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียว
ใช่แล้วไปกันที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนเลย
งานบวชปกติแล้วเขาก็ชอบนำสัตว์มาเป็นภาษณะในการแห่นาค
ที่นี่ก็มีทั้งช้างทั้งม้ามากันเต็มเลยค่ะ
นี่แหละงานช้างจริงนะคะที่วัดสารลอยอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ก็มีขบวนแห่นาคบนหลังช้างหลังม้ารวมทั้งนั่งรถม้าแล้วก็มีรถรางพ่วงด้วยค่ะ
คุณผู้ชมยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว
มีนาคทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะคะสวมชุดบวชนาคแบบโบราณพื้นเมืองที่เราเห็นกันนะคะ
เพื่อกำลังจะเข้าที่พิธีอุปสมบทหมู่
ส่วนพ่อแม่ของนาคเนี่ยนะคะซึ่งถือเครื่องบวชแล้วก็ผ้าไตรจีวรต่างก็นั่งบนรถจักรยานสามล้อปั่น
แห่ตามขบวนอันยาวเหยียดแล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ
โดยในงานค่ะในการเปิดงานครั้งนี้มีการนำช้างสองเชือกมาร่วมใช้งวง
นี่จับไม้ตีคล้องเพื่อเปิดงานค่ะตีตรงไหมคะช้าง

ขณะที่บรรดายญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนฝูงที่เดินตามขบวนแห่
ก็พากันเต้นรำตามจังหวะเพลงกันอย่างสนุกสนานคึกคลื้นกันเลยทีเดียว
งานบวชก็จะต้องมีนางฟ้าเทวดามารำหน้านาคกันนั่นเอง
โดยแต่ละคนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโชว์ลีลาออกสเต็ปกันอย่างสนุกสนานเลย
ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งกลุ่มสว
สวก็คือสมาชิกวุฒิสภา